ไอด้าไอราดาหลายคนทราบลูกสาวตัวน้อยน้องลาลาเบล
น่ารักเหลือเกินคุณผู้ชมหกขวบแล้วดูดิแหม inner มาเต็มแต่ละรูปภาพคุณไปดูในอินสตาแกรมคุณแม่เขาเถอะ หน้าตาดีค่ะ
ดิฉันบอกเลยว่า ยอมค่ะคุณค่ะบอกเลยแล้วก็คุณแม่เขาเล่าให้ฟังว่าอะไรรู้ไหม ชุดชุด
ลูกสาวเนี่ยมีแววด้วยนะในเรื่องของการแสดงนะคุณผู้ชมเห็นแบบนี้ดูจากการโพสท่าเนี่ยได้อยู่แล้วนะคะ
แล้วก็ความคิดคนอ่านเนี่ยนะโตกว่าเด็กที่มันอยู่อายุรุ่นเดียวกัน
ก็เลยเจอคำถามจุกอกไปหนึ่ง คำถาม เมื่อลูกสาวเอ่ยปากถามว่าความสัมพันธ์กับอดีตสามี ถามไป ว่า

บางทีบางอารมณ์อยู่ดีเขาก็จะถามว่า
เล่าให้ฟังหน่อยว่าทำไมถึงเลิกกัน

มาเล่าให้ฟังหน่อยสิทำไมถึงเลิกกัน

แต่ก็เล่าเพราะรู้ว่าเขาแบบเขารับได้เขาเข้าใจค่ะ
เราก็เล่าเป็นให้มันเป็นเรื่องราวเหมือนการ์ตูนนิดนึงอะไรอย่างนี้ว่า

แต่เหมือนเราอาจจะคุยกันแล้วไม่ค่อยเข้าใจอะไรอย่างนี้ค่ะ

เราเป็นครอบครัวอะไรคือเขาก็เข้าใจ

สถานการณ์ในอดีตเป็นยังไงก็โชคดีค่ะ

เหมือนเราไม่ต้องไม่ต้องอะไรมากแล้วก็

คตอะ คุณเบนล่ะคะแบบเข้าเข้ากันดีตั้งแต่เด็กอยู่แล้วแหละโตมาเป็นไง นางรักของนางมาก เพราะว่าคือพี่เบนเขาเขารักลาลาเบลมากแล้วเขาดูแลกลับมาเนี่ยอันดับแรกถ้าเขาไม่ถ้าเขาเห็นเราแล้วไม่เห็นพี่เบนเขาก็จะถามเราว่ามิสเตอร์เบนไปไหน แล้วด้วยความที่นางเป็นเด็กผู้หญิงนางจะขี้อ้อนมากพี่เบนก็จะแบบ หลง
เออลาลาเบลสิทธิ์จอมขวัญถามตรงๆกับแม่ไปเลย

แล้วแม่ก็ตอบเป็นแบบเป็นเหตุเป็นผลว่าทุกคนก็รักกัน
แต่ว่าอาจจะแบบว่าคุยกันแบบว่าไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่นะ

แต่ดิฉันชอบนะการสอนลูกของไอด้า

คู่นี้นะก็เมื่อที่ผ่านมาสุขสรรค์วันเกิดคุณปู่นะคะ
ก็ไปร่วมงานวันเกิดกันด้วยน่ารักเชียว ใช่ค่ะน่ารักเชียว